เมื่อเช้านี้ที่ไทยรัฐนี่มีงานใหญ่นะคะ

เปิดมุมคิดพลิกอนาคตนะคะ

หลังจากที่ท่านนายกรับตำแหน่งแล้วก็แถลงนโยบายต่อสภานะคะ
ที่ได้มาเปิดเรียกว่ามุมคิดแล้วก็แสดงวิสัยทัศน์ด้วย

เรื่องดิจิทัลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาท
เรื่องค่าแรงขั้นต่ำที่จะทำให้ได้ภายในพฤศจิกายนนี้
บอกว่าอาจจะแตะวันละสี่ร้อยบาทนะคะ
ในงานเสวนาไทยรัฐฟอรัม สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ค่ะ

ซึ่งเราได้รับเกียรติจากนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย
คุณเศรษฐาทวีสินที่มาร่วมเสวนาเปิดวิสัยทัศน์อนาคตของประเทศ
อย่างที่บอกว่านี่เป็นเวทีแรกหลังจากที่แถลงนโยบายต่อรัฐสภาค่ะ
ซึ่งก็มีคณะผู้บริหารไทยรัฐกรุ๊ปต้อนรับนะคะ นำโดยคุณยิ่งลักษณ์วัชรพล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารไทยรัฐกรุ๊ป คุณสราวุธวัชรพล บรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
คุณวัชระวัชรพล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจไทยรัฐทีวีและไทยรัฐออนไลน์ คุณจิตสุภาวัชรพล เจ้าหน้าที่บริหารสายงานคอนเทนต์ไทยรัฐทีวี และคุณธนวลัยวัชรพล เจ้าหน้าที่บริหารสายงานปฏิบัติการไทยรัฐออนไลน์ค่ะ โดยบนเวทีนะคะคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ก็ได้ตอบคำถามเกี่ยวกับนโยบายต่างของรัฐบาลที่ถูกจับตามอง
โดยเฉพาะการลดรายจ่ายและการอัดฉีดเงินเข้าสู่กระเป๋าประชาชน
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในนโยบายความหวังและก็ยังมีเรื่องของภาคแรงงานด้วย
ความหวังในการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นหกร้อยบาทต่อวันที่เคยหาเสียงเอาไว้
คำถามบนเวทีทำได้ไหมยังจำได้หรือเปล่า นายกย้ำชัดนะคะว่า
ผมไม่ลืมนะที่ไปหาเสียงไว้ไม่ลืมที่พูดเอาไว้แต่ต้องดูความเหมาะสมด้วย
ก็มีการสั่งการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเร่งพิจารณาแล้วนะคะ
ปัจจุบันนี้เนี่ยอัตราค่าแรงขั้นต่ำของเราอยู่ที่วันละสามร้อยยี่สิบแปดบาท
แต่คาดว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้อาจจะได้เห็นค่าแรงอัตราใหม่
ซึ่งก็หวังว่าจะไปถึงวันละสี่ร้อยบาทได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอพิจารณาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อน
เพื่อให้ไม่เกิดผลกระทบต่อฝ่ายไหนค่ะ
ไม่ลืมครับที่ไปหาเสียงไม่ลืมครับที่ไปพูดไว้ นะครับ ครับ
ขึ้นค่าแรงเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน มาตรการระยะสั้นที่เราต้องให้ความสำคัญ
นอกเหนือจากการลดค่าใช้จ่ายก็คือก็ก็คือเป็นการเพิ่มรายได้
ผมเชื่อว่าก่อนสิ้นปีเนี่ยนะครับเมื่อกี้ทางเห็นท่านรัฐมนตรีแรงงานมาด้วยเนี่ย
เราก็ต้องไปดูให้เหมาะสมนะครับอาจจะใช้คำว่าค่าแรงขั้นต่ำ
แต่ต้องมีการยกระดับขึ้นมาอย่างอย่างแน่นอน
เพราะว่าปัจจุบันนี้ในในที่เราใช้คำว่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย
ในภาคส่วนของแรงงานเนี่ยก็มีการ ให้ค่าแรงมากกว่า สี่ร้อย บาทอยู่แล้ว
ไม่ใช่สามร้อยสามสิบกว่าบาทอย่างที่เป็น นะครับ มันมีอยู่แล้ว บางส่วน อันนี้ บางบางส่วน บางบางส่วน
บางส่วนแต่ก็มีหลายบางส่วนที่ยังหลายภาคส่วนหรือหลายจังหวัด
ที่ยังไม่ถึงตรงนั้นก็ต้องไปดูแลกันครับ
มีประกาศได้ไหมครับว่าประมาณเมื่อไหร่

ผมว่าก่อนปีใหม่ครับน่าน่าจะมาเดือนพฤศจิกายนก็น่าจะประกาศได้ว่า effective
แล้วก็ยังมีคำถามประเด็นเรื่องราคารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายค่ะ
คุณเศรษฐาก็ยอมรับนะคะว่าอันนี้ยังไม่ได้ดูทั้งหมด
ที่เคยบอกเอาไว้สามเดือนเนี่ยคงจะเป็นไปได้ยาก

แล้วก็มีหลายฝ่ายเกี่ยวข้องด้วยหลายประเด็นด้วย
แต่ก็ยืนยันว่าเริ่มทำงานไปแล้วเริ่มปฏิบัติการไปแล้ว
คุยกันกับฝ่ายกฎหมายอยู่ทั้งเรื่องงบประมาณชดเชยให้เอกชน
ตัวร่วมแล้วก็รายละเอียดส่วนอื่น
เพื่อจะได้เดินหน้าช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชนนะคะ